เคสนี้ต้องบอกว่าเพราะความหวังดีแท้เลยนะคะ
กลุ่มหนึ่งไปเที่ยวในผับผู้หญิงในกลุ่มถูกจับก้น
ก็เลยจะไปเอาเรื่องคนจับก้นชุลมุนกันไปชุลมุนกันมา
ผู้ชายคนหนึ่งเห็นโอ้ยเขามาต่อยตีกันในร้านพยายามเข้าไปห้าม
แต่ช่วงชุลมุนกันกลายเป็นว่าผู้ก่อเหตุ
เข้าใจว่านี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันก็ต่อยตีกันไปรอบนึง
สุดท้ายพอตอนคนที่เขาไปห้ามค่ะผับปิดไงก็เดินออกจากผับ
คนก่อเหตุไปถือปืนดักรอไว้อยู่แล้วเดินออกมาปุ๊บ
จ่อยิงหัวสองนัดตายคาที่เลยนะคะ
นี่ค่ะความสูญเสียที่เกิดขึ้น
เมียคนตายนะคะเอามือลูบหน้าลูบหัวสามีแล้วก้มลงจูบหน้าผากอะค่ะ
ถึงแม้จะรู้ว่าจะไม่ได้สามีกลับคืนมาแล้วนะคะ
ผู้ตายชื่อว่าอนนท์นะคะ อานนท์ถูกยิงที่หน้าผับแห่งหนึ่ง
ย่านถนนเนรแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
เมืองสุพรรณบุรีเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนยิงกันหน้าผับ

ไปถึงเนี่ยก็เจอนายอานนท์นอนหงายเสียชีวิตจมกองเลือดแล้วนะคะ
สภาพศพคือถูกยิงที่ขมับซ้ายทะลุขวาหนึ่งนัด
แล้วก็โหนกแก้มซ้าย กระสุนเนี่ยไปค้างอยู่ที่ไทยทอยอีกหนึ่งนัด
เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเลยค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็คุมตัวคนก่อเหตุได้คือในเอ็มนะคะ

ตอนตำรวจคุมตัวได้สภาพเอ็มก็ยับเยินเหมือนกันนะคะ
สอบสวนเรื่องราวเบื้องต้นเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ
เที่ยงคืนนิดก่อนร้านปิด
เอ็มเนี่ยไปเที่ยวสถานบันเทิงกับกลุ่มผู้หญิง
แล้วมีเพื่อนผู้หญิงของเอ็มคนนึงโดนจับก้น

ก็ไปเคลียร์กับคนที่มาจับก้นผู้หญิงคนสนิท

คงจะมีการอาจจะเกือบทะเลาวิวาสกัน
ทีนี้นน

แต่นนท์ไม่ได้เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายจับก้นและฝ่ายเอ็มเลย
นนแค่เป็นลูกค้าในร้านแล้วเห็นเขาทะเลาะกัน
นนก็หวังดีเข้ามาช่วยห้าม
แต่ด้วยความชุลมุนแล้วผับมันคงมืดอะค่ะ

เอ็มก็เลยต่อยนนไปรอบนึง
นนท์ก็บอกอ้าวเฮ้ยนี่มานี่มาช่วยอะนี่มาห้ามอะมาต่อยกันทำไม

แต่ปรากฏว่าเอ็มออกไปหยิบปืน

เพราะออกไปหยิบปืนแล้วมารอเคลียร์อยู่ที่หน้าผับ
พอนนท์เดินออกมาจากผับเท่านั้นแหละ

แล้วเอ็มอะค่ะชักปืนจ่อเข้าหัวนน
แล้วยิงเลยสองนัดซ้อนนะคะ
มีภาพกล้องวงจรปิดตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุด้วย
มุมกล้องไม่ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรอกค่ะ
แต่เสียงปืนชัดมาก

สองนัดแรกคือนัดที่เอ็มจ่อยิงนนสองนัดจนเขาเสียชีวิต
ส่วนอีกสามนัดคือตอนที่ตำรวจนอกเครื่องแบบจะไปไล่จับตัวเอ็มแล้วปืนเอ็ม

แต่ก็ไม่รู้ว่าลั่นหรือว่ายิงต่อสู้เจ้าหน้าที่แหละ
ลั่นออกมาอีกสามนัดแต่ว่าไอ้สามนัดนั้นเนี่ยไม่ได้โดนใครเลยนะคะ
ทีนี้เราส่งคุณจิรายุทธ์ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเป็นทางเท้าที่อยู่ติดกับทางเข้าออกร้านเลย
ได้คุยกับภรรยาของนนท์ผู้ตายอะค่ะ
ก็บอกว่าคืนนั้นน่ะนนแค่ไปเที่ยวงานสงกรานเฉย

แล้วนนท์ก็ไม่ใช่คู่กรณีกับใครทั้งนั้น
หวังดีจะเข้าไปห้ามคนเขาตีกันเพราะไม่อยากให้มาทะเลาะกันในร้าน

กลายเป็นว่าสามีเธอต้องซวยโดนเหตุการณ์นี้เข้าไป
ยอมรับว่านนท์เคยมีประวัติติดคุก
แต่นนท์ก็พูดชัดเจนแล้วว่าไม่อยากกลับไปติดคุกอีกแล้วอะค่ะ
มาครั้งนี้นนคิดว่านนจะมีครอบครัว
ไหม แล้วการที่นนท์ไปห้ามอะ

แต่ถ้าเป็นแบบคู่อลิกันมาก่อนอะไรอย่างนี้
ไม่รู้เลยไม่รู้จักกันเลย
ทีมข่าวเราก็ไปที่บ้านของเอ็มนะคะ

บ้านเอ็มอยู่อำเภอดอนเจดีอะค่ะ
แม่บอกว่าคนที่เอ็มไปเที่ยวด้วยที่ว่าโดนจับก้นนั่นน่ะแก๊งนั้นน่ะ
ไม่ใช่เมียเอ็มเพราะว่าเมื่อวันเกิดเหตุอะ

เรื่องที่เอ็มไปมีเรื่องแม่ไม่รู้จริงว่าลูกแม่ออกไปตอนไหน
รู้ก็ตอนที่มีคนบอกว่าลูกแม่โดนจับแล้ว
ลูกแม่เองก็เจ็บเหมือนกันเพราะถูกรุมทำร้าย

ว่าเป็นคนไม่หาเรื่องใครก่อนแน่นอนถ้าไม่เหลืออดจริง
ส่วนปืนเนี่ยเป็นปืนของลูกแม่จริงเป็นปืนมีทะเบียนด้วย
เพราะเมื่อก่อนต้องไปเฝ้าเป็ดไล่ทุ่ง
ถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่อยากทำยังไง
แม่ไม่รู้จริงมันมืดแปดด้านไปหมดเลย

ที่ผ่านมาลูกหรือเอ็มเนี่ยก็เป็นเสาหลักคอยดูแลแม่มาตลอด
นี่ถ้าเอ็มติดคุกไปแม่กับหลานจะอยู่ยังไง

ติเป็นคนใจดีคนอ่อนโยนใจดี
นั้น ไม่เคยไปรังแกใคร อารมณ์แบบว่าถ้าเขาไม่โดนก่อนเขาก็ไม่ทำ
จ้ะ อันนี้เหมือนมาจนตอกอะ
ทางคดีนะคะสพเมืองสุพรรณบุรี
ต้องแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ข้อหาพกพาปืนแล้วก็ข้อหายิงปืนด้วย
เดี๋ยวต้องคุมตัวเอ็มมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็นำตัวไปฝากขังค่ะ
เอ็มเนี่ยไม่ได้มีประวัติอาทยากรรมอะไรติดตัว

เคยติดคุกมาแล้วนนท์คือคนตายนะคะ
เคยติดคุกคดีฆ่าคนตายปีห้าหนึ่ง
แล้วก็แทงคนที่อยู่ในคุกตายปี ห้าสี่
ก็เลยอยู่ในคุกยาวนานมาสิบสี่ปี

อยู่ข้างในมานานแล้วพี่ไม่อยากกลับไปอีกแล้ว
อะเรื่องนี้คนก่อเหตุก็ถูกจับตัวได้ไปเรียบร้อยแล้ว
ก็เหลือการดำเนินคดีทางกฎหมายค่ะ